อะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาให้ตั้งชื่อเรื่องว่าผิดที่ไว้ใจ

เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
เพื่อนให้เดินทางจากกรุงเทพไปหาที่ราชบุรีชวนไปทำงาน
ด้วยความไว้ใจสนิทกันมากเช่าอยู่คอนโดด้วยกันนะฮะ
ก็เลยเดินไปเดินทางไปหาไปหาปุ๊บถูกรุมตบสามต่อหนึ่ง
รุมตบแบบกระชากหัวกระทืบจนน่วมไปหมดจนต้องร้องขอชีวิต
ว่าเป็นเพื่อนสนิทกันคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยครับ
อันนี้น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของ ผู้ชาย นะเพราะเท่าที่ฟังบทสนทนาเนาะ ผู้ชาย เป็นเรื่องของผู้ชาย
ว่าอะไรกูไปคุยกับคนนั้นอะไรอย่างนี้ ไปคุยกับพี่เขาคุยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะใส่ชุดนอนอยู่หน้าตาสวยมากนะ
ผู้หญิงสาวสามคนรุมทำร้ายทั้งกระชากผมลากถูตบหน้าเตะสารพัด
หมดโอกาสป้องกันตัวได้แต่ร้องขอชีวิต
แล้วจับใจความได้ว่าน่าจะรู้จักกันดี
ฝ่ายที่รุมทำร้ายคล้ายไม่พอใจที่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปพูดถึงตัวเขาไม่ดี
แล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายด้วยนะครับ
คิดเลยนะเพื่อนที่เคยสนิทกัน
ลวงเธอมาจากกรุงเทพมาทำร้ายถึงราชบุรีได้ลงคอ
กรุงเทพไปราชบุรีเนี่ยมันไม่ใกล้นะ
ถูกต้องเธอก็ไปก็เพื่อนชวนไปไงก็ไปหาเพื่อนไง เออ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้โพสต์ซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนสาวคนนี้สนิทกันมากชวน ไปให้เพื่อนตบ อะ
บุรีเป็นพริตตี้นะครับตอนนั้นไว้ใจเพื่อนเนื่องจากว่าเช่าคอนโด
อยู่ด้วยกันด้วยไม่คิดว่าจะหักหลังกันได้ลงคอ
แต่พอไปถึงกลับถูกกระชากตบจนต้องร้องขอชีวิต
โชคดีที่มีเจ้าของรีสอร์ทเข้าไปช่วยห้ามปราม

ปมเหตุน่าจะเข้าใจผิดกันเรื่องที่
ที่มีเพื่อนรุ่นพี่คิดว่าเธอไปแย่งแฟน
รวมทั้งเรื่องที่เธอได้ไปคบหากับแฟนเก่าของคนที่ไปรุมตบเธอด้วย
จึงอาจจะเป็นสิ่งทำให้อีกฝ่ายแค้นใจก็เลยก่อเหตุขึ้นมา เพราะว่าหนูเคยเป็น แฟนใหม่ของที่โดนที่หนูโดนรุมตบ ใช่แล้วเขาก็เป็นแฟนเก่ากันคบกันมานานแล้ว หนูก็ตอนนั้นหนูรักเขามากหนูก็เลยขนเสื้อผ้าแต่ตอนนั้นหนูรู้ว่าเขาเลิกกันแล้วนะคะหนูก็เลยขนเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาซึ่งอืม อืม

หนูก็จับได้ว่าเขาอะกลับไปคุยกันในไลน์หนูจับได้หนูไม่เคยคิดที่จะหักหลังเขาเลย แต่เขาคิดกลับคิดว่าหนูอะ ทำไมต้องมาขอยืมเงินด้วยเงินแค่สองพันอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็คิดว่าหนูอะไป ยุ่งกับแฟนเขาไปคุยอะไรกับแฟนเขา เอาง่ายๆน้องคนนี้ไปชอบผู้ชายคนนี้

แต่รู้ว่าเขาเลิกกันแล้วก็เลยไปคบกับผู้ชายคนนี้
แต่มาจับได้ผู้ชายก็ยังไปคุยและไปคบกับเพื่อนของเขาอีกทีนึง

สุดท้ายเธอก็ไปตรวจร่างกายแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความที่โรงพยาบาลเพื่อติดตามกลุ่มเพื่อนที่ล่อลวงเธอไปตบเนี่ย
เข้ามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ